ชยานั่นเองค่ะ
ก็เป็นพิธีกรรายการเกมรับจำนำทางช่องไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
เรื่องราวความผูกพันกับลูกสาวน้องแป้งนะคะ
ก็อย่างที่บอกเนี่ยค่ะต่อให้ลูกโตขนาดไหนนะคะ
เอเขาก็มองว่าลูกก็คือยังเป็นเด็กเหมือนเดิม

ล่าสุดนะคะพี่เอชายาก็เปิดใจกับพี่อ้อมอกอ้อมใจผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะ

ปีนี้ลูกสาวน้องแป้งเนี่ยค่ะน้องแป้งมิดชัยปีนี้ชงเต็มค่ะ
ชงแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้วนเลยค่ะ
ซึ่งก็บอกตรงเลยนะคะว่าเป็นห่วงลูกสาวอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพค่ะ
แต่ว่าก็ได้พาลูกสาวเดินสายแก้ปีชงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตั้งแต่รู้ว่าปีนี้เป็นปีชงของเขานั่นเอง
คือตั้งแต่ต้นปีแล้วเจอวัดที่นงที่ไหนก็แก้ชงหมดเลยค่ะ
และสำหรับตัวพี่เอชายาเองนะคะเวลาที่รู้ว่าปีนี้ปีชง
หรือว่าใครในบ้านชงก็มักจะบอกนะคะ
บอกว่าให้คิดว่าเป็นปีชงดีเราจะรับแต่พลังบวกพลังที่มันแบบส่งเสริมเรา
จิตใจจะได้ไม่ขุ่นหมองคล่องใจแล้วก็จะมีเรื่องราวดีเข้ามาในชีวิตค่ะ
ที่สำคัญนะคะพี่เอชยาก็จะอวยพรให้ลูกสาวเนี่ย
ทุกวันก่อนออกทำงานเนี่ยค่ะมีความสำเร็จค่ะ
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าพรจากพระในบ้านประเสริฐสุดแล้วจริงนะ
เพราะว่าน้องแป้งเนี่ยคือมีงานเยอะมากจริงนะคะ
ไม่ว่าจะละครละครพิธีกร
แล้วก็เผลออาจจะมีละครกับไทยรัฐทีวีเราด้วยนะ

ของลูกสาวน้องแป้ง ชงเต็มๆเลย ชงเต็มๆเลย

ให้คิดตั้งแต่ที่หมอทำนายมาเลยว่าให้เราคิดว่าเราชงดี

เพราะชงในปีนี้ชงทีละครสี่เรื่อง
ห่วงเรื่องสุขภาพมากที่สุดในตอนนี้
แล้วตัวพี่อะพี่ก็เลยพาเขาไปเนี่ยอย่างที่แล้วเนี่ยนะคะ
ไปปล่อยปลา ไปตีละครัง ไปเติมน้ำมัน

ใช่เขาถึงได้ชงดีนี่ไงพี่เชื่อในเรื่องของการทำ
ก็เลยอย่างที่บอกครับว่าวันนี้เราต้องเติมเข้าไปเติมให้ได้ทุกวัน

ก็ขอพรท่านหน่อยก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ

คำพูดของพ่อของแม่เนี่ยถือเป็นคำศักดิ์สิทธิ์นะที่มีต่อลูกจริง ๆเออนะคะจริง